คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ครับที่จังหวัดฉะเชิงเซานะฮะ
สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะปีนต้นไม้
ขึ้นไปลักตัดสายไฟหรือสายเคเบิ้ล
แต่ทีนี้ถูกไฟดูดจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณหน้าบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ
บนถนนสุขประยูนตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
จะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านี้เอง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ตำรวจหน่วยกู้ภัยและแพทย์เวรโรงพยาบาลพุทธโสธร
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานรุดเข้าไปตรวจสอบเหตุพบศพผู้เสียชีวิต
บริเวณจุดที่ตั้งถังขยะก็พบร่างของนายวรวุฒิพิมพ์เบ้าธรรมอายุ ยี่สิบแปด ปีเสียชีวิตในลักษณะนอนหงาย
แล้วก็มีรอยไหม้คล้ายกับถูกไฟฟ้าดูดไฟฟ้าช็อต
ส่วนด้านบนที่มีสายไฟพบว่าสายสื่อสารมีร่องรอยของสายที่ถูกตัดขาด
ส่วนที่ต้นไม้ก็มีร่องรอยของการปีนการเหยียบกิ่งไม้เพื่อปีนขึ้นไปด้านบนจนกิ่งมันหักนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่านายวรวุฒิผู้ตายน่าจะมาลักตัดสายไฟหรือสายสื่อสาร
ปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อไปตัดสายเหล่านี้
ปรากฏว่าตัดโดนสายไฟจนถูกไฟดูดไฟช็อต
ร่างตกลงมากระแทกกับพื้นและถังขยะด้านล่างแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะฮะ
ซึ่งทางตำรวจจะส่งศพชนะสูตรเบื้องต้นที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
แล้วก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุอีกด้วยนะฮะ